คุณผู้ชมส่วนเหตุการณ์นี้ที่จังหวัดสตูนค่ะ
มีผู้ชายคนนึงคลุ้มคลั่งคว้าจอบวิ่งไล่ฟันชาวบ้าน
ขี่รถจักรยานยนต์ผ่านมาพอดีถูกเอาจอบแบบฟันหัว
คือจอบคาหัวอยู่เลยนะคะแล้วคนก่อเหตุก็วิ่งหนีไป
เดี๋ยวไปดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเพราะว่าจับตัวได้นะ

ชาวบ้านจะมารุมประชาทัณฑ์คนก่อเหตุกันเลยอะค่ะ อย่าทำเดี๋ยวนี้แจ้งแจ้งข้อหาดิเฮ้ย ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวอย่าทำเฮ้ย อย่าทำ เขาแจ้งความตัวเดียวดิ ทำเลยเย้ยแนงมั้ง อย่าทำแล่มาเลยมันติดแรงกันเดียว เดี๋ยวเขาแจ้งความตายโหงกันดิมันแบบนี้ ไม่ต้องทำไม่ต้องทำ
เวลายังตำรวจเลยชัด เวลามันเยอะคนเดียวเลย เราคนมากๆดอนมัดเจ็บหัว

เพราะว่าเจ้าหน้าที่ก็ได้นำตัวผู้ชาย
ไปทำแผนน่ะนะคะ หลังก่อเหตุคือจับตัวได้
คือผู้ชายคนนี้เอาจอบไปฟันหัวชาวบ้าน

มีคนขี่รถจักรยานยนต์ผ่านมา

แต่เขาพูดจาแบบวกไปวนมามาก

ก็คุมตัวไปสอบปากคำที่สพละงู
นายนัทพลหรือในดอนอายุสามสิบสามให้การวกไปวนมาค่ะ
แล้วก็บาดแผลที่เห็นชาวบ้านคงจะรุมประชาธรรม

เหตุการณ์เกิดขึ้นบนถนนละงูทุ่งว่านะคะ
ที่ใกล้สำนักงานไฟฟ้าละงูช่วงทุ่มเมื่อวาน

ชื่อว่านายปิติอายุสี่สิบ
นอนคว่ำหน้าเลือดนองเต็มพื้นเลยค่ะ
จอบยังปะคาศีรษะอยู่เลย

ชาวบ้านมามุงดูเหตุการณ์เป็นร้อยเลยค่ะ

ตัวผู้ก่อเหตุก็ยังเดินป่วนเปลี่ยนป่วนเปลี่ยนอยู่ตรงนั้น

ก็จับตัวเอาไว้แล้วก็แจ้งเจ้าหน้าที่ให้มาช่วยจับอีกที
ชาวบ้านบอกว่าหลังจากละหมาดกันเสร็จ
ได้ยินเสียงตะโกนว่าอย่าทำอย่าทำ

เห็นผู้ตายจอบคาอยู่ที่หัว
แล้วผู้ก่อเหตุก็วิ่งหนีเข้าป่า
ก็ละมัดเสร็จพอดี ก็เขาก็ออกมาเล่ พอออกมาเล่ก็รู้รู้ทุกจบคนอยู่เหลือคนนี้ถึงกับเขาเห็นเขาจำได้ว่าเคยถึงกับมันเล่นความนุ่นไป
ไปยบกับอาสานูนซึ่งอาสานีก็นอน นอนอยู่เลย นอนอยู่เลย

ก่อนเกิดเหตุเนี่ยนายนัทพลไปหาญาติที่รีสอร์ทแห่งหนึ่ง

นายนัทพลเดินทางกลับด้วยความโมโห
แล้วก็เหมือนกับพยายามหามีดหรือหาอาวุธเพื่อที่จะไปทำร้าย
จนเจอจอบวางอยู่หยิบจอบขึ้นมา
ดักทำร้ายคนขี่รถจักรยานยนต์ผ่านจุดเกิดเหตุ
รถจักรยานยนต์คันแรกผ่านไปรอดแบบบุดหวิดค่ะ
พอรถจักรยานยนต์คันที่สองคือรถของผู้ตายขี่ผ่านมา
โอ้โหไม่รอดนายนัทพลเนี่ยเอาจอบฟาดเข้าไปที่หัว

แล้วจอบยังคาอยู่ที่หัวของผู้ตายเลยอะค่ะ
วันนี้คุณคารินกมุดโยธิน
ทีมข่าวของเราลงพื้นที่ไปในที่เกิดเหตุ
ริมถนนเลยสำนักงานไฟฟ้าละงูไปอะนะคะ
เป็นถนนสี่เลนมีเกาะกลางถนน
จุดที่นายปิตินอนเสียชีวิตอยู่ก็คือที่เสาไฟ
ตรงนั้นรอยเลือดเต็มเลยนะคะยังมีคราบเลือดอยู่บ้าง
ชาวบ้านแถวนั้นบอกว่านั่งดูทีวีอยู่ในบ้านได้ยินเสียงคล้ายกระจกแตก
พี่สาวที่อยู่ชั้นสองบอกว่าได้ยินเสียงว่าอย่าทำ
นี่ค่ะแล้วก็เห็นว่าคนถูกทำร้ายนอนอยู่ที่หน้าบ้าน
ตอนนั้นไม่กล้าจะออกไปช่วยเพราะว่าผู้ก่อเหตุก็ยังอยู่แถวนั้นวนไปวนมาอยู่
ผู้ก่อเหตุหันมานะคะตะโกนว่าอย่าไปบอกใครนะ
มีกล้องวงจรปิดค่ะตรงนั้นน่ะสองตัวติดอยู่ที่หน้าบ้าน
แต่มันเสียเสียมาสักพักนึงแล้วพอเกิดเหตุแบบนี้
เจ้าของบ้านเลยบอกว่ากล้องวงจรปิดเสียไม่ได้แล้ว
ต้องซ่อมต้องซ่อมเพราะว่าไม่รู้ว่าวันดีคืนดีจะเกิดเหตุร้ายอะไรหน้าบ้านบ้าง
ก็หันไปดูว่าเห็นว่าน้องคนที่โดนทำร้ายนอนคว่ำอยู่ นอนคว่ำแล้วเห็นเห็นเห็นจอบอะค่ะอยู่บนหัวเขา ฝังอยู่ ที่หัวเขานอนคว่ำอยู่อะค่ะ อ่า ตกใจ ก็ก็เห็นว่าคนร้ายน่ะเขาวิ่งข้ามฝั่งฝั่งโน้น คว่ำแล้ว เห็นเลือด ฝังอยู่ที่หัวอย่างนี้เลยเหรออ๋อ ตกใจ ไหมครับมันมันเกิดตกใจ มีเสียงโวยวายอะไรไหมครับ เขาหันมาพูดว่าไม่ต้องบอกใครไม่ต้องบอกใคร
ก็ดูเหมือนไม่ตื่นตกใจไหนมาก
ชาวบ้านอีกคนที่เห็นเหตุการณ์ตั้งแต่ต้นจนจบเลยค่ะ
ก็บอกว่านั่งล้างจานอยู่หน้าบ้านเห็นผู้ก่อเหตุยืนอยู่เกาะกลางถนน
เวียงจอบใส่รถจักรยานยนต์ของผู้เสียชีวิต
ผู้ที่ขี่รถจักรยานยนต์ล้มลงไป
ผู้เสียชีวิตก็พยายามที่จะวิ่งหนีขอความช่วยเหลือนะคะ
แต่ผู้ก่อเหตุเหวี่ยงจอบใส่อีกรอบนึงค่ะ
จนเขาล้มลงโอ้โห
แล้วเห็นภาพสุดท้ายก็คือผู้ก่อเหตุเอาจอบฟันเขาที่หัว
ฟันเขาที่ไทยทอยจนจอบปักค้างอยู่ที่ศีรษะ
ของผู้เสียชีวิตจอบค้างอยู่แบบนั้น
คนที่เห็นเหตุการณ์บอกโอ้โหภาพมันน่าตกใจมากจริงนะคะ
แต่ก็เธอเป็นผู้หญิงลูกเล็กไม่กล้าออกไปไม่กล้าไปช่วย
ตอนนั้นไม่มีรถวิ่งผ่านเลยด้วยซ้ำ
ทุ่มหนึ่งคนแถวนั้นเขาก็ทำพิธีละหมาดกันอยู่อะค่ะ

เห็นผู้ชายถือจอบเครื่องโยนนะคะโยนโยนแล้วเขาก็ล้มล้ม
ล้มใช่ไหมรถล้มจากรถนะคะขี่มอไซค์มา
แล้วคราวนี้พอล้มเสร็จปุ๊บแล้วเขาก็วิ่งวิ่งผู้ชายที่ล้ม
เขาวิ่งวิ่งออกมาเขาก็จับจอบมาโยนอีกรอบนึง
ถูกกลางหลังค่ะพอถูกกลางล้มเขาก็ล้มเลย
ล้มแล้วแล้วคราวนี้เขาก็เดินมาหยิบจอบแล้วก็มาฟาดตรงคอ
เท่าที่เห็นนะคะมันอยู่ระดับสายตานะคะขออีกรอบนึง
คราวนี้เขาก็สลบเลยเขาก็หน้าคว่ำแล้วเขาก็มาเอาจอบสับตรงหัวอีกทั้งหมดอะ
น่าจะสามหรือสี่ครั้งไม่แน่ใจคือคาที่เลย
แต่เราเราตกใจเพราะเรากลัวว่าเฮ้ยอะไรเขาเราเราช่วยอะไรเขาไม่ได้เหรอ
เพราะเราก็กลัวก็สั่นนะคะ
ด้านภรรยาของผู้เสียชีวิตค่ะนางสาวนพัสวรรณ
บอกว่าก่อนเกิดเหตุสามีโทรไปบอกว่ากำลังจะไปรับ
อยู่ที่อำเภอละงูแล้วคือเส้นทางนี้สามีก็ขี่รถผ่านทุกวันน่ะนะคะ
สักพักหนึ่งสิบนาที โทรกลับไปหาสามีอ้าวทำไมติดต่อไม่ได้เนี่ย
สามีบอกว่ากำลังจะไปรับมารู้อีกทีสามีถูกทำร้ายจนเสียชีวิต
ทุกอย่างมันแบบไม่ทันตั้งตัวจริง
ค่ะศพของสามีก็ประกอบพิธีทางศาสนาอิ
ลามไปแล้วเมื่อช่วงเช้า พอเขาเดินทางถึงแฟนเขาก็โทรบอกว่าเออตอนนี้ถึงไหนแล้ว
เขาบอกว่าอยู่ที่เล่างูแล้วก็ถึงที่ที่ที่เกิดเหตุนั่นแหละที่เกิดเหตุ อ่า ก็โทรถามเขาว่าอยู่ไหนแล้วเขาบอกว่าเออถึงเล่างูแล้ว ประมาณสิบนาทีเขายังไม่ถึงไปที่แฟนเขารออยู่ครับ อืมครับ
ก็เลยโทรกลับมา หลังจากนั้นเขาก็ไม่ได้รับสายแล้วค่ะอืมครับ
เคยมีเรื่องทะเลาะเบาะแว้งกับกับผู้ก่อเหตุไหมครับ
ไม่เคยมีเลยค่ะเขาเป็นคนบ้าค่ะเห็นว่านะ
ทีมข่าวของเราก็ไปที่บ้านของผู้ก่อเหตุนะคะ
เพื่อจะไปสอบถามเรื่องราวที่เกิดขึ้น
ก็ไม่มีคนออกมาพูดคุยกับเราก็เห็นบ้านเงียบแบบนี้
ก็เลยไปคุยกับอดีตผู้ใหญ่บ้าน ในคมสรร ครับ
คมสรรก็บอกว่านายนัทพลผู้ก่อเหตุเขามีอาการหลอนค่ะ

ส่วนคนที่ขี่รถจักรยานยนต์ผ่านคงคิดว่า

เอาจอบแบบโอ้โหทำร้ายเขาจนตายคาที่แบบนั้น
ส่วนบ้านที่อยู่ใกล้กับบ้านของผู้ก่อเหตุนะคะ
มีคนอยู่นะคะแล้วเขาก็ให้ข้อมูลกับเรา

จริงแล้วตัวผู้ก่อเหตุก่อนหน้านี้นิสัยดีนะแต่ว่ากลับจากการเป็นทหารก็เปลี่ยนไปเลย
กับเสพยาเสพติดอะไรด้วยนะคะเพื่อนบ้านบอกเพราะว่าพฤติกรรมคือบางทีใส่กางเกงในตัวเดียวอะเดินไปเดินมา เนี่ยค่ะเคยรักษาตัวเคยกินยาคลุม
คลั่งคงจะขาดยาละมั้งเพื่อนบ้านบอกกลัวมากจริงกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ตกใจเลยแต่กลัวนี่ แต่กลัวผู้ลูกๆ
ลั่นปิดอู้ไม่ให้ไม่เปิดอู้ที่ ก็ได้ยินว่าคนตกกันตรงนู้นเลยเปิดอู้เล่นไปเล่กันทีนั้น ทะเลาะกันบ่อยแล้วถึงว่าคืนนี้ก็ทะเลาะกันกับพี่กับน้อง แล้วก็ได้ เห็นว่าน้องมันเอามีดฟันมัน
แล้วก็มันก็ออกจากบ้านออกจากบ้าน
ก็ไอ้ผู้ที่ตายนี่ขับรถมอเตอร์ไซค์มา
แล้วมันก็โบกมือคิดว่ามันคิดว่าน้องมันตามมันมา
ตำรวจสพละงูบอกว่าพอจับนายนัทพลได้เนี่ยนะคะก็ต้องไปทำแผล
เขาก็เจ็บด้วยไงคะเพราะว่าตอนที่ให้ชี้ว่าไปก่อเหตุตรงไหนยังไงเนี่ย
ชาวบ้านก็มารุมประชาธรรมกันด้วยแล้วก็ช่วยกันจับกลุ่มตัว
จนตัวผู้ก่อเหตุเองก็มีบาดแผลด้วย
ทำแผลก่อนตรวจปัสสาวะหาสารเสพติดไม่มีสารเสพติดในร่างกาย
แต่เจ้าตัวปฏิเสธนะคะเจ้าตัวปฏิเสธ
ส่วนเรื่องที่บอกว่าผู้ก่อเหตุเขามีอาการป่วยทางจิตทางประสาท
ก็ต้องรอหลักฐานทางโรงพยาบาลเพื่อที่จะยืนยันเรื่องนี้
แต่เดี๋ยวต้องสอบปากคำผู้ต้องหาอย่างละเอียดเพิ่มเติมนะคะ
เหมือนเขาก็ยังพูดวกไปวนมาเบื้องต้นแจ้งข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาค่ะ

ขี่รถจักรยานยนต์ผ่านไม่ได้รู้เรื่องไม่ได้รู้จักไม่ได้อะไรเลยอะ